เมื่อคืนค่ะคุณผู้ชมได้ออกมาดูหรือเปล่าช่วงเย็น

ใช่ไหมใช่ค่ะทีนี้คือพอคนที่ออกมาดูนะ
ถ้าเกิดว่าเป็นความเชื่อ สมัยก่อนเขาบอกว่าเฮ้ยครับ
เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ราหูอมจันทร์
แล้วเขาเชื่อว่าต้องปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกทำยังไง
ไล่ให้เสียงมันดังเคาะ
ปงแป้งปงแป้งปงแป้ง เออช่วย เออ

ต้นไม้เนี่ยผลหมากรากไม้ต้องเคาะแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โหตอนพี่น้ำแข็งบอกแล้วพี่เบิร์ตทำเสียง

ใช่ก็นี่แหละคือให้มันเกิดเสียง
นี่คือคุณลุงบรรจงพุ่มโพค่ะ
คุณลุงอยู่ที่ชัยนาธก็เอาไม้เคาะต้นมะม่วง
ต้นมะม่วงนี่ปลูกอยู่ในบ้านคุณลุงนะ

ราหูอมจันทร์ปู่ย่าตายายก็บอกมา
บอกมาจนถึงรุ่นของคุณลุงนี่แหละ
ว่าถ้าเกิดว่าเกิดราหูอมจันทร์เนี่ยนะ
มันมีทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดีไง

จะได้ไล่สิ่งที่มันไม่ดีออกไป
แล้วขอด้วยนะอธิษฐานด้วยนะ
นึกด้วยนะว่าขอให้สิ่งดีเข้ามา
ถ้าเกิดเป็นยี่สิบสามสิบปีที่แล้วนะ
ก็จะมีการเคาะพวกแบบต้นไม้
ต้นมะพร้าวต้นมะม่วงต่าง

ขอพรขอโชคลาภให้เป็นมงคลกับครอบครัว
คือเขาเชื่อว่าถ้าสมมุติเกิดเราไปเคาะต้นไหน

ความเชื่อค่ะ ครับ นี่ถ้าเราเคาะอย่างนี้นี่

สิ่งที่เป็นมงคลยังอยู่
เอาไปดูการจัดงานลอยกระทงที่ริมแม่น้ำปิงครับคุณผู้ชม
อันนี้เชิงสะพานสมโพธิกรุงรัตนโกศิลป์สองร้อยปี
เขตเทศบาลเมืองตากในค่ำคืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง

เป็งปุ๊ดคือวันเพ็ญวันพุธฮะ
ได้มีการจัดพิธีใส่บาทเที่ยงคืน

ปีนี้มีความพิเศษอย่างที่บอกไปคือ
เกิดจันทรุปราคาเต็มดวง
ในวันลอยกระทงด้วยฮะ
ครูบากรครับเกจิชื่อดังแห่งวัดดอยคีรีจังหวัดตาก

จะได้นำกลับไปอาบน้ำมนต์ที่บ้านกัน
รับความเป็นสิริมงคลเสริมบุญบรมี
ให้เฮ่งรวยตลอดปีเลยฮะ

พูดถึงเรื่องอาบน้ำเพ็ญหน่อย คืนเดือนเพ็ญอาบแสงจันทร์เมื่อกี้ตั้งแต่ต้นรายการมาเนี่ยคุยกับดอมเนี่ยนะคะทีนี้คุณผู้ชมต้องดูด้วยนะว่าคือหมอไหน เพราะว่า แต่ละหมอความเชื่อก็อาจจะแตก ต่างกันไป ครับ เออ ใช่ เออเออ ใหม่

วัดสว่างอารมณ์แคร์แถว
ที่นครชัยศรีนครปฐมเนี่ยนะคะ

ต่อชะตาเสริมดวงแล้วก็มีการอาบน้ำเพ็ญ

นี่ก็สาธุชนที่มาร่วมพิธี
ก็จะต้องมีการโยงสายสินนะจากภาชนะ
เก็บน้ำโยงมาใส่บนหัว
ที่ผู้ที่เข้าร่วมพิธีค่ะ

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลวงพ่อแป๊ะก็จะมีการ
ประกอบพิธีอาบน้ำเพ็ญขอพรพระจันทร์นะคะ

แล้วก็มีพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนตร์

มีความเชื่อกันมาตั้งแต่โบราณการนานมาแล้วค่ะ
ว่าเป็นการเสริมบารมีเสริมสิริมงคล

เชื่อว่าจะช่วยขจัดปัดเป่าอะไรที่มันไม่ดี
หายไปจากจิตใจหายไปจากร่างกาย

ที่จะอาบน้ำเพ็ญในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง

ค่ำเดือนสิบสองเมื่อคืนที่ผ่านมา

ว่าหมอหมอช้างหมอช้างทศพรบอกว่า
อาบได้เป็นมงคลเสริมบุญบารมี
แต่ว่าอาจารย์คาทาชินบัญชรบอกไม่ได้นะ

คือถ้าเกิดใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเข้าไปดูในติ๊กต๊อก

กดหัวใจฝากกดแชร์ด้วยค่ะ น้ำแข็ง
ส่วนพระพยอมพูดเอาไว้น่าสนใจ

ท่านบอกว่าเป็นเรื่องดวงดาวนะ
ดวงจันทร์พระอาทิตย์โคจรตามธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นเราอาศัยอยู่ในโลกต้องฉลาด
อย่าทำตัวเองเป็นทุกข์อยู่ในโลก
ไม่ไปสร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้ใคร
เราก็จะอยู่สบายในโลกนี้นะครับ เราดีกว่า

เพราะดีมีที่เรามี

คือท่านบอกว่าจะดีจะชั่วมันอยู่ที่ตัวทำ
เออนะฮะโอ้เมื่อวานผมชอบมากเลยที่พระพยอมออกมาพูดเรื่องนี้นะฮะครับ
ท่านพูดโดยอิงความเป็นจริงเนาะ ครับ เออ ครับ